คุณผู้ชมคะคดีปุ๊ห้าศพเนี่ยนะคะที่จังหวัดอุตรดิษฐ์
เมื่อวานนี้หลังจากควบคุมตัวในปุ๊ผู้ต้องหาได้
ในปูเขาก็จะพยายามบอกข้อมูลในฝั่งของเขา
ว่าทำไมเขาถึงลงมือก่อเหตุนี้
เขาก็อ้างความคับแค้นใจ
ทางครอบครัวฝ่ายหญิงเนี่ยจะไล่เขาออกไป
ทั้งที่เขาให้ทรัพย์สินอะไรตั้งเยอะตั้งแยะ
พอจะเลิกรากันขอทรัพย์สินคืน
ทางครอบครัวของฝ่ายหญิงก็ไม่ยอมคืนให้
ก็เลยเป็นเหตุทำให้เขาโกรธเขาแค้นเขาก็เลยลงมือ
แต่ว่าวันนี้ค่ะมีข้อมูลจากฝั่งของครอบครัวผู้เสียชีวิต

คาดว่าที่ในปุ๊ก่อเหตุก็เป็นเพราะฤทธิ์ของยาเสพติด
ก่อนหน้านี้ก็เคยเมายาเสพติดแล้วก็เคยหลอนแบบนี้มาแล้ว
ครั้งนี้ก็คาดว่าเป็นฤทธิ์ของยาเสพติดเช่นเดียวกัน
เพราะว่าทรัพย์สินต่างฝ่ายหญิงเขาพร้อมจะคืนให้
ไม่เคยที่จะบอกว่าเออไม่คืนนะหรืออะไรนะ

แต่ว่าทีนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูพิธีชาปนกิจ
ศพที่ตกเป็นเหยื่อของในปุ๊คนนี้นะคะ
ที่วัดเกาะวารีตำบลพญาแมนอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
วันนี้ชาวบ้านกว่าสองร้อยคนเดินทางมาส่งดวงวิญญาณ
นายวิรัติ นางน้ำพึ่ง นางสาวกัญญาพัฒน์

มีศักดิ์เป็นพ่อตาแม่ยายและภรรยาของตัวผู้ต้องหา
นายธีรพลปิ่นอมรหรือปุ๊
ในพิธีชาปนกิจที่ชาวบ้านจัดเตรียมไว้
เป็นการเผาแบบเมนเชิงตะกอน

โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิษฐ์
นายมานิดอนักคมาศเดินทางมาเป็นประธานในพิธี
ตลอดการทำพิธีนางสาวสุพัตรากิ่งแก้วหรือสุ
น้องสาวที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้
ยืนร้องไห้ตลอดเวลานะคะ
เพราะทำใจไม่ได้กับการสูญเสีย
พ่อแม่และพี่สาวไปพร้อมกัน
ระหว่างพิธีชาปนกิจศพทั้งสามศพ
ชาวบ้านหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ไม่ให้อภัยในปุ๊ค่ะ
ที่มาก่อเหตุสะเทือนขวัญในพื้นที่แบบนี้
พื้นที่นี้ตั้งแต่อดีตมาไม่เคยมีคดีอุกชะกัน
สะเทือนขวัญแบบนี้เลยนะคะ
นี่แหละค่ะช่วงก่อนพิธีชาปนกิจจะเริ่มขึ้น
นางสาวสุพัตรากับนายเอกราชคำแหง
ซึ่งเป็นน้องสาวและคู่เขยเขาก็ตั้งโต๊ะเลย
ขอชี้แจงประเด็นที่ในปุ๊
พูดตอนทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
อ้างว่าสาเหตุที่ลงมือฆ่า

ว่าให้ยิง ก่อนยิงถูกเยาะเย้ยว่าจะไม่คืนสมบัติ

แล้วรู้สึกอัดอั้นตันใจอึดอัด

คุณสู่กับสามีเนี่ยตอบข้อสงสัยทั้งหมดแบบนี้
ไม่เคยขอทรัพย์สินอะไรจากในปุ๊เลยนะคะ
ของที่เอามาเป็นของที่ในปุ๊ซื้อเข้ามาเอง
ทุกครั้งที่ทะเลาะกันในปุ๊ก็จะเอาคืน

รถทั้งหมดแปดคันที่ในปุ๊โอนมาให้
ทางครอบครัวก็โอนคืนไปจนเกือบหมดแล้ว
ยืนยันได้เพราะทุกครั้งที่มีการเซ็นเอกสาร
ทางครอบครัวไปเซ็นที่สพพญาแมน
มีใบบันทึกประจำวันมีตำรวจเป็นพยานทุกครั้ง
ก่อนเกิดเหตุตอนนั้นเนี่ยเดิมทีตัวเองได้ออกไปซื้อของนอกบ้าน
กลับมาประมาณห้าโมงเย็นก็เห็นพ่อกับพี่สาว

มีรถเก๋งสีขาวของในปุ๊ขับตามมา
บอกว่าตอนนั้นไม่ได้เอกใจอะไรเลยนะคะ
ตัวเองก็ปลีกตัวไปดายย่าหลังบ้าน
แล้วก็มีนายเอกราชกับลูกอยู่ในบ้าน
ปุ๊ก็เข้าไปง้อพี่สาวแล้วก็บอกว่าให้ขึ้นรถไปด้วยกัน
พี่สาวก็เลยพูดขึ้นมาว่าไม่ไป
เพราะปุ๊ไปเสพยาบ้ามาบอกกี่ครั้งแล้วให้โอกาสกี่ครั้งแล้ว
เนี่ยค่ะก็ทะเลาะกันแบบนี้เรื่องปุ๊เสพยาบ้า
พ่อเข้ามาห้ามค่ะแล้วก็บอกว่าให้โอกาสในปุ๊กี่ครั้งแล้ว
จริงเป็นเรื่องของการทะเลาะกันเรื่องที่ในปุ๊ไปเสพยาบ้า
น้องสาวของผู้เสียชีวิตบอกแบบนี้นะคะ
แต่ในปุ๊บอกว่าวันนี้มาทวงสมบัติแล้วทางพ่อตากับภรรยาบอกไม่ให้
ปุ๊บอกอีกแบบนึงเลยแต่น้องสาวบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ปุ๊เนี่ย
เสพยาบ้าอีกแล้วเตือนกี่ครั้งก็แล้วก็ยังทำอยู่
แต่พอพูดถึงเรื่องของยาบ้าทะเลาะกันเรื่องนี้
เลยเปลี่ยนเรื่องไงอยู่ดีกลายเป็นยื่นเอกสารมาให้เซ็น
ซึ่งพ่อก็จะเซ็นให้นะคะแต่ต้องไปเซ็นที่โรงพัก
เขาบอกแบบนี้ไม่ได้เป็นเหมือนที่ปุ๊บอกอะ
ที่พ่อท้าทายว่าไปฟ้องเอาก่อนแล้วกัน
แน่จริงก็ยิงสิอะไรแบบนี้มันตรงกันข้ามกันเลย
ปุ๊อะยิงใส่เลยอะค่ะพ่อยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ว่าแบบถ้าอยากได้ไปฟ้องศาลเหมือนที่ปูอ้างอะนะ
น้องสาวผู้เสียชีวิตเขายืนยันว่าพ่อไม่ได้พูดแบบนั้น
กูให้โอกาสมึงกี่ครั้งแล้วมันก็เถียงกันไปเถียงกันมา จนพ่อก็บอกว่าให้โอกาสมากี่ครั้งแล้ว
จนแบบพ่อนี่เป็นคนที่ไม่เคยด่าใครเลยนะคะ
พ่อบอกว่าให้โอกาสมากี่ครั้งแล้ว
แล้วมันก็จะให้พี่สาวเซ็นเอกสารอะไรสักอย่างนี่แหละ
แล้วพี่ก็บอกพ่อเป็นคนบอกว่าไปจะเซ็นอะไปเซ็นที่โรงพัก

อยากได้ไปฟ้องเอาเนี่ยไม่มีไม่มี
พ่อไม่เคยพูดพี่ก็ไม่เคยพูด

ก็นางสาวสุพัตรานะครับยังบอกว่า
เดิมทีในปุ๊เนี่ยตอนที่เข้ามาที่บ้านใหม่
ที่เข้ามาที่ครอบครัวนี้นิสัยดีมากนะฮะ
แต่ผ่านไปแค่สี่เดือนให้หลัง
ก็ถึงเริ่มทุ่มซื้อของมาให้ทางบ้าน ตอนนั้นในปุ๊ซื้อรถยนต์มือสองมาให้ที่บ้านใช้ก่อน แล้วก็ให้เป็น
ชื่อของพ่อกับพี่สาวก็คือนางสาวกัญญพัฒน์ภรรยาของนายปุ๊
แต่เวลาทะเลาะกันนายปุ๊จะขอคืนทุกครั้ง
ที่ผ่านมาพ่อกับพี่สาวก็คืนให้นะฮะ
เพื่อจะได้เป็นหลักฐานว่าคืนทรัพย์สินให้แล้ว
ก็ให้นายปุ๊มายกไปแล้วแต่นายปุ๊ไม่มายกกลับไปเอง
และกลับมาบอกว่าทางครอบครัวไม่คืนสมบัติให้
ส่วนสาเหตุที่นางสาวกัญญาพัฒน์อยากเลิกรากับนายปุ๊
ก็เพราะว่าในปุ๊ติดยาเสพติดแล้วก็ชอบทำร้ายร่างกาย
พ่อกับแม่ก็เลยอยากให้ลูกสาวเนี่ยเลิกยุ่งเกี่ยวกับในปุ๊
เพราะเวลาในปุ๊เมายาเสพติดชอบหึงหวง
หากมีผู้ชายมายืนข้างพี่สาวในปุ๊จะระแวง
แล้วก็ต่อว่าว่าเป็นชู้ขนาดญาติที่เป็นผู้ชายยังไม่สามารถเข้าใกล้ได้เลย
ช่วงหลังในปุ๊ก็เริ่มดื่มเบียร์ดื่มเหล้าด้วยแล้วก็เสพยาเสพติดทุกวัน
ทีนี้เรื่องความร่ำรวยของในปุ๊นะฮะ
ปุ๊บอกว่า เคยเป็นทหารเล่นหุ้นมีบริษัทรับเหมาก่อสร้างเป็นเจ้ามือหวยใต้ดิน
เขาบอกกับครอบครัวทางครอบครัวภรรยาว่าอย่างนี้
ซึ่งทางน้องสาวของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะยอมรับว่าทางบ้านไม่เคยขอเงินในปุ๊แม้แต่บาทเดียว
แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งในปุ๊ให้เงินพ่อตามาหนึ่งล้านบาท
บางครั้งยังให้เงินที่บ้านใช้ครั้งหนึ่งสี่พันห้าพันบาทโดยบอกว่าเล่นหุ้นได้
แต่ไม่เคยขออยู่ดีเอามาให้เองเรื่องที่น่าตกใจก็คือหากไม่เกิดเรื่องนี้ขึ้น
พี่สาวนางสาวกัญญพัฒน์กับนายปุ๊มีแผนจะแต่งงานกันอยู่แล้ว
ภายในเดือนนี้กำลังรอให้บ้านเรือนไทยไม้สักที่กำลังสร้างเสร็จ
บ้านเรือนไทยไม้สักเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ ไปตรวจสอบมาเนี่ยเห็นไหม
ญาติเขาพาเข้าไปดูบอกว่าเนี่ยบ้านหลังเนี้ยสร้างอยู่ ที่ดินเป็นของครอบครัวภรรยา
แต่ตัวเรือนไทยที่เป็นไม้สักเนี่ยในปุ๊บอกว่าในปุ๊เป็นคนใช้เงินตัวเองสร้าง
ใช่โอ้โหยี่สิบล้านได้ไหมเสาต้นหนึ่งเท่าไหร่เป็นแสน
เนี่ยคือทางครอบครัวของภรรยาของนายปุ๊เนี่ยที่ยังมีชีวิตอยู่นะ
เขาบอกว่าถ้าทางฝั่งของในปุ๊หรือว่ายาดจะมาเอาคืนเขาก็ยินดีนะ
เพราะเขาไม่รู้ว่าในปูจะโดนโทษอะไรบ้างเกิดไม่ถึงขั้นประหารชีวิตโทษจำคุกแล้วพ้นโทษออกมาจากคุกเนี่ย
จะมาเผาบ้านอะไรหรือเปล่าไม่รู้เลยเขา กลัวถึงขั้นนั้นเลยนะ ใช่
ไม่มีใครกล้าอยู่ ถ้าอยากจะมารับคืนก็หรือจะทำวิธีการไหนในการเอาคืนเนี่ยทางนี้เขายินดีเอาเลยนะ
คือทาง น้องสาวของ ภรรยาของนายปุ๊เนี่ยบอกว่าเนี่ยบ้านเสร็จเนี่ยจะแต่งงานกันอยู่แล้วนะ
แต่ทีนี้มันก็เลยมาเกิดคดีขึ้นซะก่อนก่อนที่บ้านจะสร้างเสร็จแล้วแต่งงานกัน
ส่วนเรื่องการตั้งท้องของพี่สาวเนี่ยนะ ยืนยันว่าพี่สาว ไม่ได้ตั้งคันอย่างที่ข่าวออกที่ในปุ๊บอกเนี่ย
ตรงนี้ ผลนิติเวศยืนยันชัดเจนแล้วว่าท้องสี่เดือนจริงนะครับ
สาเหตุ ที่พี่สาวไม่เลิกกับนายปุ๊ไม่ใช่ว่าไม่อยากเลิกแต่ทุกครั้งที่เลิกนายปุ๊ก็มาตามง้อ
ด้วยการขับรถยนต์ถือปืนวนรอบบ้านจนพี่สาวกลัวคนในบ้านก็กลัวแล้วพี่สาวว่าก็กลัวว่าคนในบ้านจะไม่ปลอดภัย
ก็ต้องยอมคืนดีด้วยทุกครั้ง ขอเลิกปุ๊บในปุ๊ขับรถถือปืนมาวนรอบบ้านแล้วก็ต้องยอมคืนดีด้วย
ซึ่งในปุ๊จะมาข่มขู่ตลอดว่าถ้าเลิกจะฆ่าฆ่าทั้งครอบครัวจะฆ่ายกครัว
ระหว่างที่ทั้งคู่คบหากันคนในครอบครัวไม่เคยบังคับหรือว่ากีดกันให้เลิกกัน
อันนี้ทางครอบครัวเขายืนยัน เพียงแต่ว่าระยะหลังในปุ๊เสพยาเสพติดแล้วชอบทำร้ายพี่สาว
หนักสุดคือเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาใช้เข็มขัดรัดคอพี่สาวของตัวเอง
คราวนี้พี่สาวก็อยากเลิกอยากเลิกอีกนะครับครอบครัวก็เห็นด้วยเพราะไม่อยากเห็นลูกสาวถูกทำร้ายอีก
ตอนนั้นพี่ยังพี่สาวยังไม่ยอม ก็มันก็มีมาขี่รถแล้วก็มีถือปืนมาวนอยู่แถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่สาวก็กลัวเนอะกลัวว่าจะมาทำร้ายพ่อแม่หลานก็มีอยู่หลายคนเนอะเขาก็เลยอ่ะยอมกลับไปคืนดี
ใช่ค่ะก็กลัวค่ะ เขาขู่มาตลอดอะค่ะ ตอนแรกนะคะ ตั้งใจจะแต่งกันเดือนนี้อะค่ะ เขาขู่มาตลอด
ใช่ค่ะกะรอบ้านเสร็จแล้วเขาก็จะแต่งกัน
ไม่ไม่ท้องค่ะพี่สาวไม่ได้ท้องนะคะบอกไว้ตรงนี้เลยค่ะ
ก็มันมีทะเลาะก่อนหน้านั้น ก่อน ทะเลาะกันแล้วก็คืนดีกันแล้วก็เนี่ยมาทะเลาะอีกทีจนเอาเข็มขัดรัดคอเนี่ยแล้วก็มีก็เขาก็ข่มขู่มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
มันเกิดจากตัวเขาทั้งนั้นเลยค่ะถ้าเขาไม่ ไม่ติดยาไม่ติดเหล้า ไม่มีใครว่าเขาเลยค่ะจริง
คือทางน้องสาวยืนยันว่าพี่สาวไม่ได้ท้อง ใช่ค่ะ
ปุ๊ก็บอกว่าไม่ได้ท้องใช่ไหมแต่เมื่อวานเป็นรายงานข่าวนะ
ใช่มีข้อมูลมาว่าจากการชนะสูตรเนี่ยของทางนิติเวศ
ใช่ค่ะบอกว่าท้องสี่เดือน แต่ว่าทางน้องสาวเขายืนยันว่าพี่สาวไม่ได้ท้องนะ
ค่ะ อ่าก็เดี๋ยวค่อยว่ากันข้อมูลเรื่องนี้
ทีนี้มีอีกประเด็นนึงค่ะที่เมื่อวานนี้ในปุ๊ให้การกับตำรวจนะคะ
ว่าวันที่ไปบุกยิงเนี่ยมีคู่เขยใช้ปืนลูกซองสั้นยิงสวนกลับ อ่า
นายเอกราชคู่เขยออกมาบอกว่าจริงนะคะแต่ที่ยิงสวนกลับเพื่อป้องกันตัว
ป้องกันตัวเองป้องกันลูกเมียด้วยถ้าวันนั้นไม่ยิงสวนกลับไป
ในปุ๊คงฆ่าเขาฆ่าเมียเขาด้วยอะค่ะ โอ้โหก็ภาพวงจรปิดวิ่ง
ใช่ใช่ไหมส่วนที่ในปูบอกว่าเนี่ยน้องสาวภรรยาคุณสุพัตราคนนี้
จอบมาจะมาทำร้ายในปุ๊อะนะ เธอบอกว่าไม่จริงนะคะ อืม
เธอบอกว่าเธอกลัวมากนะกลัวเรื่องของความปลอดภัย
กลัวว่าในปุ๊เนี่ยอาจจะติดคุกไม่นานมากพ้นโทษออกมา
ครอบครัวเธออยู่ไม่เป็นสุขนะ เนี่ยเธอกลัว อ่าใช่ อ่า
ส่วนตัวเธอบอกไม่อยากพูดอะไรถึงในปุ๊กอีกแล้วค่ะ
อยากให้เป็นไปตามกฎแห่งกรรมส่วนครอบครัวของในปุ๊
จนถึงตอนนี้จนถึงขนาดนี้ไม่มีใครติดต่อมาขอโทษ
ไม่มีใครมาร่วมงานศพเลยนะคะทางฝั่งครอบครัวของในปุ๊อะค่ะ
นี่ไงในภาพจะเห็นว่าเนี่ยเขาถือจอบมาแล้วในปุ๊กก็ไปอ้างว่า
จะถือจอบมาทำร้ายใช่แล้วเขาก็เนี่ยช่วงจังหวะวิ่งก็จอบก็หล่นเนี่ยนะ
เขาวิ่งหนีอืมอ่าแม่ก็ต้องรอดูนะฮะว่า
คนที่ก่อคดีขนาดนี้นะ ใช่ นะถ้าติดคุก โทษจะเป็นยังไง อืม
จะติดสักกี่ปีใช่ไหมโทษอาจจะหนักติดหลายปี
แต่ว่าเข้าไปติดจริงจริงเนี่ยจะกี่ปีค่ะแล้วออกมาเนี่ยโอ้โห
ครอบครัวนี้เนี่ยเขาบอก เขาหวั่นใจเลยเขาหวั่นใจเลยอะ จริง
ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับส่วนทางแม่ของนายปุ๊นี่บอกว่า
สมบกสมบัติอะไรของลูกชายที่อยู่ทางฝั่งนั้นทางอุตรดิษฐ์
ก็แล้วแต่ทั้งนั้นว่าเขาจะคืนไม่คืนอะไรยังไงนะครับ